การจัดงานศพงานหนึ่งนะครับ
ก็แน่นอนงานศพก็มีความเศร้า
แต่ว่าเนื่องในผู้เสียชีวิต
เขาเป็นคนที่มีจิตใจร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลา

แต่ก็เต็มไปด้วยน้ำตาเช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละครับคุณแม้ว่าจะเห็นการเต้นการสนุกสนานการแต่งตัวมีสีสันแบบนี้เป็นงานบุญที่เริงร่าแบบนี้
ก็คือขบวนแห่ศพนางลมโชยเชื้อนุ่นอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นอดีตประธานกลุ่มแม่บ้านตำบลพญาวังที่เสียชีวิต

ก่อนจะเคลื่อนศพมุ่งหน้าไปเมนวัดพญาวัง
เพื่อทำพิธีชาปนกิจนะครับ
แม้จะเห็นว่ามีแตรวงชื่อดังจากนครสวรรค์นะครับ
แต่เน้นเพลงจังหวะมันสุดเหวี่ยง
มีกลุ่มญาติและเพื่อนผู้เสียชีวิตพร้อมใจกัน
แต่งกายด้วยสีสันสดใสฉูดฉาด

รำด้วยร้องไห้ไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย
เพราะจริงแล้วยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของนางลมโชยนะครับ
เพื่อนบอกว่าสาเหตุที่ต้องจัดงานศพแบบนี้
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน
ทุกครั้งที่เพื่อนบ้านมีงานบุญงานมงคลงานวัด

ไปร่วมร้องรำทำเพลงเกือบทุกงาน
จนเป็นที่รักของชาวบ้านสร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านเสมอ

ไม่อยากให้บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความเศร้าโศก
ทุกคนต่างพร้อมใจกันทั้งแต่งกายในแบบที่ผู้เสียชีวิตชอบ
แต่ในใจเขาบอกว่าร้องไห้กันทุกคนเหมือนกันนะครับ

เขาเป็นคนที่ชอบสดใสอะค่ะ เขาไม่ชอบให้โศกเศร้าหรือว่าอะไร
ถ้ามีงานคือเขาจะสดใสตลอดเขาจะเป็นคนพาพวกเราลำ
เอารถหกล้อไปทั้งหมู่บ้านต้องมีเขาคนเดียว

พี่สาวเป็นคนรักสนุกเขาชอบรำ นะครับ

ก่อนที่นางลมโชยจะจากไปสามวันเนี่ย
แม้ว่าเธอจะมีอาการโคม่านะคุณ
แต่เจ้าตัวยังร่าเริงไม่แสดงอาการเศร้าให้ญาติเห็นเลย
จึงคิดว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนในฐานะที่เป็นน้องสาว
อยากทำให้นางลมโชยจากไปด้วยความสุข
สู่สุขติและพบภูมิที่ดี
ดังนั้นเนี่ยแหละถึงเรียกว่าบางทีนะสุขทั้งน้ำตานะครับ
คนที่มาร่วมงานสุขสนุกทั้งน้ำตา
แต่ว่าก็เป็นน้ำตาด้วยความรักความอาลัยแด่ผู้จากไป
จริงไหมฮะไม่อยากให้วิญญาณผู้จากไปเห็นว่า
เพราะเรามีความเศร้าเพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่สนุกสนาน
ใช่เดี๋ยวเขาจะห่วงเดี๋ยวเขาจะเป็นทุกข์นะคะ